คืบหน้าเหตุสลดที่เกิดขึ้นที่หนองบัวลำพูนะครับ
ก็มีการเตรียมสถานที่ในการจัดงานพระราชทานเพลิงศพนะฮะ
ส่วนวันนี้วันออกพรรษานะเป็นวันบุญใหญ่นะฮะ
ทางชาวบ้านเองทางญาติของผู้เสียชีวิต

เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับผู้เสียชีวิตนะครับ

ชาวบ้านในตำบลอุทัยสวรรค์อำเภอนางกลางจังหวัดหนองบัวลำพู
ร่วมกันทำบุญตักบาทเทโวที่วัดศรีอุทัย
เนื่องในวันออกพรรษาวันบุญใหญ่เนี่ยนะครับ
โดยนำเก้าอี้มาตั้งไว้ล้อมรอบพระอุโบสถ
เพื่อนั่งรอใส่บาทข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็ตักบาดข้าวเหนียว
ซึ่งเป็นประเพณีประจำปีที่สืบสารจากชาวลาวในอดีตนะครับ

ปกติจะเริ่มจากทางเข้าตรงประตูวัด

แต่ด้วยสถานการณ์แบบนี้นะครับก็ต้องมีการปรับเปลี่ยน
แล้วก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ผู้เสียชีวิตเหตุครั้งนี้
เพื่อให้บุญกุศลส่งไปถึงผู้เสียชีวิตให้ขึ้นสู่สวงสวรรค์นะครับ
นอกจากนี้ยังมีชาวบ้านเข้ามาเคารพศพกันตั้งแต่ช่วงเช้า
โดยผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งนะฮะผู้ใหญ่จันเพ็ญเดชปก
ผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งบ้านท่าอุทัยเปิดเผยนะครับว่า
การเผาศพที่วัดศรีอุทัยจะไม่ได้เป็นการเผาแบบเชิงตะกอน
แต่จะใช้เตาเผาไฟฟ้าอันนี้เตามาแล้วนะคุณนะ
ที่นี่มีการตั้งศพไว้สิบเอ็ดศพนะครับแต่จะเผาเก้าศพ
เพราะว่าอีกสองศพญาติขอนำกลับไปทำพิธีชาปนกิจ
ในพื้นที่บ้านเกิดนะครับ วันนี้มีการเตรียมสถานที่
พิธีพระราชทานเพลิงศพในวันพรุ่งนี้ สิบเอ็ด ตุลาคม
ซึ่งล่าสุดนะครับทางด้านของจิตอาสาก็คือนายชานรงค์
ใช้บางยางได้มีการขนคุณขนเตาเผาศพไฟฟ้า
ซึ่งขนแล้วก็เคลื่อนย้ายมาจากจังหวัดสมุทรสาคร
มาติดตั้งไว้ที่วัดศรีอุทัยแห่งนี้ไว้แล้วนะครับ
ส่วนภูมิภาคในการติดตั้งสายเมนไฟฟ้า
เพื่อใช้ในการประกอบพิธีพรุ่งนี้นะฮะ

ส่วนที่วัดราชสามัคคีหรือว่าวัดหนองกรุงศรีเนี่ยนะคะ
เมื่อเช้าเนี่ยมีเจ้าหน้าที่จากหลายภาคส่วนเลย
ส่วนปกครองส่วนท้องถิ่นเจ้าหน้าที่ทหารเนี่ย
เขาวัดพื้นที่กลางเต็นท์เริ่มจะสร้างเตาเผาเชิงตะกอนนะคะ
สำหรับใช้ในงานพระราชทานเพลิงศพร่างผู้เสียชีวิตทั้ง สิบเก้า ราย
ที่จะมีการบำเพ็ญกุศลที่นี่หลังจากที่ปรับหน้าดินเมื่อวานนี้
แล้ววันนี้ก็มีการแบ่งช่องค่ะสำหรับสร้างเชิงตะกอน
ที่จะใช้อิดประสานก่อสร้างขนาดความยาวเนี่ยสามเมตรคูณสามเมตรนะคะ
เรียงกันแล้วก็จะทำให้สวยงามเหมือนกันทั้งหมด
หลังจากนั้นก็จะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันพรุ่งนี้ค่ะ ครับ
ส่วนที่อีกวัดหนึ่งคือวัดเทพมงคลพิชัย
ได้มีการเตรียมสถานที่ในการจัดงานพระราชพิธี
ขออภัยงานพิธีพระราชทานเพลิงศพนะครับร่างผู้เสียชีวิตอีกหกร่าง
ก็มีเจ้าหน้าที่ทหารเริ่มวัดพื้นที่ตรงนี้แล้วนะฮะ
วัดพื้นที่เพื่อเตรียมสร้างเชิงตะกอนนะครับ
ด้านของกำนันตำบลด่านช้างกำนันแสวงบัวใหญ่รักษา
เปิดเผยถึงความคืบหน้าในการก่อสร้างเชิงตะกอน
ที่วัดเทพมงคลพิชัยแห่งนี้
บอกว่าทหารกองทัพภาคที่สองได้ช่วยกันปรับหน้าดินด้วยหินคลุก
เพื่อสร้างเชิงตะกอนจำนวน สาม เตาเผา ขนาด สาม เมตร ยาว เก้า เมตร

ส่วนอีกสามร่างญาติประสงค์จะรับไปประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลต่อที่บ้าน
ใน ในตำบลกุดแห่นะฮะ
ที่เข้าไปถ่ายทำภาพข่าวภายในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่เกิดเหตุ
เมื่อวานเราก็นำเสนอข่าวนี้กลายเป็นข่าวใหญ่เหมือนกันนะฮะ
ซึ่งจุดนี้ตำรวจเขาปิดกั้นแล้วก็ห้ามผู้ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปนะครับ
เมื่อวานทั้งสองคนก็เข้ารับทราบข้อกล่าวหาจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะ
เป็นข่าวใหญ่อย่างที่บอกเพราะว่าทั้งผบตรทั้งบิ๊กโจ๊กก็มีการแถลงถึงเรื่องนี้นะครับ
ล่าสุดมีรายงานว่าเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมือง
จะได้คุมตัวทั้งสองคนไปขึ้นเครื่องบินที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ

ผลักดันออกนอกประเทศในช่วงบ่ายวันนี้โดยสายการบินไทยนะครับ
เครื่องจะออกเวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบห้านาทีบ่ายนี้แล้ว

ให้สัมภาษณ์สั้นกับนักข่าวของเรานะนักข่าวของไทยเนี่ย
แล้วก็เหตุการณ์นี้ก็สร้างความเศร้าสลดให้แก่ทางประชาชน
ทางคนไทยจำนวนมากแล้วเขาก็ยอมรับ
เรื่องของการเข้าไปถ่ายทำแล้วก็ทำหน้าที่ภายในศูนย์นะฮะ
ส่วนคลิปต่างที่มีการถ่ายไปก็จะไม่ได้มีการนำมาเผยแพร่นะคะ
เพราะว่ารู้ว่าคลิปต่างกระทบกับความรู้สึกของคนไทยพอสมควร